คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่น่าชื่นชมเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคอวัยวะค่ะ
คือทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
กรมแพทย์ทหารเรือและคณะแพทย์จากสภากาชาติไทย
ทำการผ่าตัดนำอวัยวะก็คือหัวใจและไตทั้งสองข้าง
ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุและสมองตาย และบริจาคอวัยวะ ครับ
นะคะ ก็คือจ่าเอกรณกรแสงฮิรันขจรสิริอายุยี่สิบห้าปี
ท่านนี้ค่ะท่านเป็นข้าราชการกองทัพเรือ
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองนักเรียนจ่านาวิกโยธิน
ซึ่งประสบปฏิเหตุรถจักรยานยนต์ล้มมีเลือดออกในโพรงสมอง
สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก
ถูกส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
แพทย์ทหารเรือก็พยายามที่จะดูแลรักษาจนสุดความสามารถ
แต่สุดท้ายคือเกิดภาวะสมองตายค่ะ
ก็เลยมีการปรึกษาหารือกันกับครอบครัวของผู้ป่วย
คุณพ่อคุณแม่จนเป็นที่เข้าใจ
และประสงค์บริจาคอวัยวะสำคัญอย่างที่บอกไปก็คือหัวใจ
และไตทั้งสองข้างให้กับบุคคลอื่น
ก็เลยผ่าตัดนะคะนำอวัยวะสำคัญเนี้ย
ส่งต่อให้ผู้ป่วย ใช้เวลาผ่าตัดประมาณสักสองชั่วโมงค่ะ
ผ่าตัดเสร็จคณะแพทย์พยาบาลทำการขอขมา
คารวะร่างผู้ป่วยและก็นำหัวใจและไตทั้งสองข้าง
ส่งสภากาชาติไทยเพื่อนำไปผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ
ให้กับผู้ป่วยรายอื่นต่อไปนะคะ
จ่าเอกรณกรประสบปฏิเหตุทางรถยนต์น่ะนะคะ
แล้วก็มีเลือดออกในโพรงสมองตั้งแต่สี่ตุลาคม
และถึงแก่กรรม สิบสอง ตุลาคม มีกำหนดพระราชทานเพลิงศพ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สี่โมงเย็น
ที่วัดเกาะหลักพระอารามหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
หนึ่งชีวิตที่จากไปแต่ว่าช่วยได้อีกหลายคนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ